คุณผู้ชมคะหลังจากเปิดใช้บริการสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
หรือว่าชื่อเดิมก็คือสถานีกลางบางซื่อ
ให้เป็นสถานีรถไฟกลางหรือว่าเป็นสถานีรถไฟหลักแทนหัวลำโพงเนี่ยนะคะ
มันก็มีประเด็นดราม่าหลายอย่างมากจริง
คุณผู้ชมช่วยนึกหน่อยมันมีประเด็นไหนบ้าง
เรื่องของการเปลี่ยนป้ายชื่อใช่ไหมงบประมาณ สามสิบสาม ล้านกว่าบาท
เรื่องของรถไฟดีเลรอกันหูยหลายชั่วโมงมาก
มีเรื่องของป้ายบอกในสถานีรถไฟค่ะ
สะกดผิดสะกดภาษาอังกฤษผิด
ล่าสุดมีควันขโมงเลยในสถานีรถไฟเดี๋ยวลองดูค่ะ โคตรน่าอายขายหน้าชาวโลกเขาเลยครับ สถานีใหม่ออกแบบระบบปิด แต่ใช้รถดีเซลไฟฟ้ามาวิ่ง ไอเสียเต็มสถา
นีแบบนี้ถ้าไม่ใช่ที่ไทยทำไม่ได้นะครับ
โอ้โหควันขโมงแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นใครใครก็ตกใจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือได้มีการเปิดให้บริการขบวนรถไฟทางไกลที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมนะคะ
และอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่าปัญหามันเยอะมากจริง
อย่างคลิปนี้ก็คือมีผู้ใช้ติ๊กต๊อกโพสต์เอาไว้ว่าควันมันมาจากไหน
ควันสีขาวลอยเต็มเลยเต็มชาญชาลาเลยค่ะ
ขณะที่รถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วอาคารเป็นระบบปิด
คนตกใจนะคะ แล้วก็มีข้อความบอกว่าวันแรกเที่ยวเปิดตัวดีเลย์ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ทั้งหมดองค์กรนี้เขาขับเคลื่อนด้วยอะไรกันหรือครับ มีการติดแฮชแท็กไปที่รถไฟไทย
แฮชแท็กสถานีกลางบางซื่อ แล้วก็มีหลายคลิปอะค่ะมีคลิปคนนั่งรอรถไฟ
เพราะว่ารอนานดีเลหรือว่าล่าช้าเนี่ยนั่งกับพื้นเลย
มีภาพป้ายที่สะกดผิดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมทำไมปัญหามันเยอะเหลือเกินนะคะ
ผู้มนุยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยในเอกรัฐศรีอารยันพงศ์
บอกว่า ก็จะนำความคิดเห็นข้อเสนอแนะเหล่านี้มาปรับปรุงนะ
ก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นสร้างความสะดวกสร้างความพึงพอใจให้กับผู้โดยสาร
ก็มีการชี้แจงนะคะเรื่องป้ายชื่อที่สะกดผิดนะคะ
อันนี้น้อมรับความผิดพลาดก็แก้ไขแล้วนะคะภายในสัปดาห์นี้จะแก้ไขให้เสร็จทั้งหมด
ส่วนควันขาวที่ชาญชาลาตอนที่รถไฟเคลื่อนออกจากสถานี
ก็ชี้แจงมาว่าเป็นชาญชาลาชั้นสองของสถานี
ซึ่งจะมีเครื่องดูดอากาศหรือควันไอเสียออกจากชาญชาลา
ดูดออกไปใช้เวลาแป๊บเดียวไม่กี่นาที
แต่อนาคตจะมีแผนในการลดปัญหาการเกิดฝุ่นและควันอย่างยั่งยืนนะ
จริงมันดูดออกไป แป๊บเดียวก็หายแต่อันนี้มันยังไม่ทันดูดออกไป อืม
ส่วนกรณีการล่าช้าค่ะก็ชี้แจงว่าระหว่างการเปิดให้บริการมันมีเหตุสุดวิสัย
ตู้โดยสารขบวนรถไฟชำรุดก็ต้องสับเปลี่ยนตู้โดยสารกับขบวนรถอื่นๆมันก็เลยล่าช้ากว่ากำหนด
ระยะยาวเดี๋ยวแก้ให้ เดี๋ยวจะขอจัดหาตู้โดยสารใหม่มาให้บริการ
ทดแทนตู้โดยสารเก่าที่ใช้งานกันมายาวนานนะคะ
ก็มีคำชี้แจงมาแบบนี้ค่ะ แต่ละประเด็นก็ชี้แจงมาแบบให้เข้าใจเบื้องต้นแบบนี้กันก่อน
ทีนี้การตรวจสอบเรื่องของราคาในการเปลี่ยนป้ายชื่อก็เป็นข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมตามกันมานะคะ
จากสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ
งบประมาณ สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบเก้า สตางค์
อยู่ระหว่างตรวจสอบที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะคะ ครับ ไม่ผิดปกติค่ะ ราคานี้ไม่ผิดปกติ
เป็นไปตามมาตรฐานทางวิชาชีพที่ตรวจสอบได้
แต่มีข้อเสนอแนะไปเพิ่มเติม
คือนายสรพงศ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม
ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบนะคะ
ขอบเขตงานจากราคากลางของโครงการ
จากหลักฐานจากการชี้แจง
ไม่พบสิ่งผิดปกติในงบประมาณตรงนี้ค่ะ
เป็นไปตามมาตรฐานทางวิชาชีพตรวจสอบได้ค่ะ

คุณผู้ชมลองดูข้อเสนอแนะกันหน่อย
ทบทวนการใช้วัสดุเทคนิคหรือปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีที่ใช้ออกแบบ
ให้มีต้นทุนต่ำการติดตั้งป้ายชื่อสถานีในครั้งก่อนสอง
ให้พิจารณาใช้ตัวอักษรเดิมที่ติดตั้งอยู่ในปัจจุบัน
มาปรับปรุงติดตั้งแทนการทำใหม่
และทบทวนค่างานออกแบบซึ่งอาจสามารถปรับลดได้นะ
ส่วนกรณีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึงที่ต้องตรวจสอบใช่ไหมคะ

เป็นการใช้ดุลยพินิษฐ์ตามระเบียบกฎหมายในกรอบอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว
แต่ควรทบทวนวิธีการให้เหมาะสมและสอดคล้องกับพรบจัดซื้อจัดจ้าง
เห็นควรให้ใช้วิธีพิจารณาประกาศเชิญชวนทั่วไปเป็นลำดับแรก
เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเปิดกว้าง
ทีนี้ค่ะผลสอบข้อเท็จจริงที่ออกมาแบบนี้
ก็รายงานนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรียบร้อยแล้ว
รายงานเสร็จแล้วยังไงต่อก็ในวันสองวันนี้นะคะ
ก็จะรายงานผลสอบรายงานข้อเสนอแนะไปที่รอฟทตามขั้นตอนต่อไป
เพราะเดิมเนี่ยเขาใช้วิธีเฉพาะเจาะจง

ก็คือจิ้มไปเลยว่าบริษัทนี้บริษัทนี้
คำชี้แจงแรกบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยใช้วิธีนี้
ตอนนี้ทางคณะกรรมการเขาบอกให้ไปใช้การจัดซื้อจัดจ้างตามปกติ
ตรวจสอบมันไม่ได้ผิดแต่เสนอให้ไปใช้อีกวิธีหนึ่ง